ครับ กระเพาะครับ เอาแล้วไปลุ้นกันนะครับว่าจะเป็นกระเพาะหรือสมองหรือตับหรือกล่องเสียงกันแน่

เลยครับเกินคือ
คอของไก่ครับ บอกแล้ว ของกำพลเป็นไงของกำพลช่วยชีวิตเลยเนี่ย
ผมช่วยน้องมาดิผมมีบุญคุณกับมันเลยนะ

พี่ป๋องทำสำเร็จนะครับ ขอบคุณนะครับพี่ป๋อง

เป็นหกเหรียญ เท่ากับรักแล้วนะครับเอาละ ครับ

คนละหนึ่งเหรียญสุดท้ายเนี่ยใครจะทำสำเร็จนะครับ

ตอนนี้เนี่ยนะฮะน้องรักก็มีอยู่

เมื่อกี้ทำได้ดีมากตอนนี้ได้อีก

ว่าจะมีเท่าไหร่แล้วพี่ป๋องอีกหนึ่งดวงดาวครับผม

มีสี่แล้วนะนี่นี่นี่

หมุนเลย สุดท้าย

นะฮะก็คือมีน้องแพรว

นัดนัด นัด นัดนัดนัดนัด นัด

หน่อย สวัสดีค่ะชื่อ

เล่นเกม ค่ะ

ใคร ดี เกม นิกกี้เลย พี่ป๋องชอบเล่น เกม เกมไม่รู้ เกมเล่น

แล้วก็

ด้วยนะ เออ เอา อีกกระดานด้วยเศรษฐีในมือถือ แล้ว

ไป ไปป๋อง
แสดงตัวตนว่าเรามีแบบว่าศักยภาพ นะ เกมไม่เคยเล่นเลยนะบอกไว้ก่อนนะ เล่นแต่เกมพวกเด็กๆกับ เชื่อมั่นใจ อาจจะ

ถามครับ คำถามนะคะ ตัว
สอนเอ็มบนคีย์บอร์ดนะคะ

อะไร นะครับคีย์บอร์ดคอมพิวเตอร์นะครับ
คิดดีๆนะครับ หนึ่งคะแนน

ตัดเลยเหรอครับ อุ้ยยากมากอะ ยากนี่ยาก

แต่พี่เป็นคนที่ ตัวมันเล็กแล้วพี่จำไม่ได้หรอก

ไปพี่ป๋องกลับกลับกลับไปเลย กลับ เอ้ยกลับได้ปะ
โอเคโอเค คือมันต้องพยายามนึกว่ามันคือตัวอะไร
เอ อาร์ ส ว งอเนี่ย อ่า
ก็ถ้าจากทั้งหมดที่เมื่อกี้พูดมาเนี่ยมันมีคำว่าสอ
งั้นก็ข้อหนึ่งเลย สอเสือค่ะ เฮ้ย สอเสือ
ตอบแล้วครับว่า ตอบแล้วนะครับ ว่า สอ เสืออาจจะต้องใช้การเดาหน่อยนึงนะฮะไม่รู้ไม่รู้ ไม่รู้ผมไม่รู้จริงๆนี่ผมยอมเลย
ข้อนี้นะฮะค่อนข้างยาก

เฉลยนะคะ นั่นคือตัวทอทหารนะคะ

ยากยากยากจริง รู้เหรอ เอาละ ฮะ เราสองคนแบบคิดกันเป็นเสียงเดียวกันเลยว่ามอม้า
โอเคไม่มีใครตอบถูกขอบคุณพี่ป๋องครับขอบคุณครับ

อยู่ รักยังมีโอกาสลุ้นอยู่ต้องไปลุ้นให้นัทตอบไม่ได้เหมือนกัน อ่ากลับมาที่นัทนะ ขอให้แพ้นะคะ
นะครับ หนึ่งคะแนนสุดท้ายนี้ถ้านัดทำได้ก็เข้ารอบไปเลยถ้า
ทำไม่ได้ หก คะแนนเป็น Sudden Death กับรักนะครับ

พร้อมแล้วหมุนเลย

แล้วก็มีน้องกอเออคุณกอล์ฟนะฮะ

พี่โก้ ปุ๊

สวัสดีค่ะหนูชื่ออากิโกะทานากะนะคะ เป็นคนรักสัตว์ค่ะที่บ้านเลี้ยงหมาอยู่สองตัวค่ะ ตัวหรือม้าสองตัว หมาหมา ใครจะ

พี่นิกกี้นาคเหมือนศักดิ์ ไอ้ พี่ช่วย กลัวเขาตกรอบไหมคะ มาดู

แล้วนะครับหนึ่งคะแนนขอให้ได้ครับคำ

๔๑๘ครับ
สุนัขมีฟันอยู่กี่ซี่ นัท เออ ผมคิดว่า
พี่ ตามนัดเลย อ่าก็โอเค อืม

เยอะไป สี่แปดไหม สี่แปดพี่

ครับไอพี่สี่ สิบแปดเนาะ สิบแปดครับ
ตอบไปแล้วนะครับว่า สี่สิบแปด ถ้าข้อนี้ตอบถูกเข้ารอบไปเลยนะครับ
ถ้าตอบผิดไป sudden death กับน้องรัก

ไม่จบ ว่ามาถูกทางแล้ว

พร้อมแล้วเริ่มนะครับ ต่อไปใน สาม วินะฮะ ถ้าเลยสาม

อุบลราชธานีหรือมุกดาหาร

ผิดครับอยู่มุกดาหารนะครับ และคนที่เข้าไปชิงเงินแสนคือน้องนัทครับผม วันนี้ขับเคี่ยวกันมากเลยนะครับและ

น้องนัทมากระดวงวันนี้ด้วย
มากับดวงจริงคนนี้นะครับจะ ต้องเลือกผู้ช่วยเข้าไปหนึ่งคนนะครับดวงจะเข้า
ไปช่วยเราคว้าเงินแสนจะเลือกใครพี่ป๋องพี่เชอรี่หรือพี่นิกกี้